จะเป็นเซิร์ฟสเก็ตนะคะโลเลอร์สเก็ตอย่างที่บอกไปนะคะ
ไอสเก็ตด้วยบางครั้งเนี่ยลงลานน้ำแข็งไปเลยนะคะ
แล้วต้องบอกว่าเธอสวยมากจริงแข็งแรงด้วยนะคะ
แต่ว่าล่าสุดนะคะคุณนายนุ่นของเราไม่ทำผิดหวังค่ะ

เพื่อนในกองถ่ายนะคะไม่ว่าจะเป็นคุณเจี๊ยบชมพูนุษย์นะคะ
คุณบูมกิดกล้องยูโรยศวรรษเนี่ยค่ะ

อัดเพลงนะคะเรียกว่าเพลงฮิตมากวอร์เอ
หลายคนก็งงว่าคุณนายนุ่นเนี่ยฮะ

ล่าสุดนะคะเรียกว่าโอ้โหหลายคนกรี๊ดเลยค่ะ

เป็นคลิปวิดีโอวาดลวดลายโชว์ลีลาการแดนดิบนี่

คุณนุ่นที่แบบโยกเอวบ้างไม่ฉีกแข้งฉีกขาแล้ว
เซ็กซี่ขนาดไหนไปชมเลยค่ะ
ดิบดิบเอออันนี้
คือดังมากนะคะต้องบอกว่าลีลาของคุณนุ่นนั้นนะโอ้โห
เอวองค์พริ้วมากจริงนะคะแถมแต่ละท่าเซ็กซี่นะคะ

เพราะว่าพวกเราชอบจะได้เต้นตามนะคะ ไม่ใช่อะไร

เพราะว่าเคยเห็นแต่คุณนุ่นเขารำไง
ไม่ค่อยเห็นเขาแบบออกสไตล์เต้นด้วยนะคะ
โอ้มีความแบบเซ็กซี่เบา

เป็นแฟนคลับก็ติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ